คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานศพของแม่เท่าคนนึง
หมู่บ้านบ้านปงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
คือเพื่อนบ้านเขาก็ไปช่วยงานศพ
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่ไปช่วยงานศพ
ต้องกลายเป็นศพไปซะเองเนี่ยค่ะ
นอนแล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่แบบนี้
นี่ค่ะชาวบ้านกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของผู้ชายคนนึง
เพราะว่าถูกไฟช็อตจนหมดสติค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
นายอินสมพุทธิมาหรือเบิ้มอายุ
สิบปี ในที่เกิดเหตุมี

คือนายสุธีศรีสุภาพหรือบาสอายุ๓
สภาพศพก็คือมีบาดแผลรอยไหม้ที่อุ้งเท้าทั้งสองข้าง

เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านปงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพระฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
คือเขามีการจัดงานศพนะคะให้กับแม่เท่าคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ช่วงเย็นมีการยกยอดปราสาทตกแต่งงานศพค่ะ
เขาใช้ท่อนเหล็กต่อกันทำยอดแทงขึ้นไป
ซึ่งมีผ้าใบรองทำเป็นโดม
เพื่อนบ้านมาช่วยงานกันสี่คนนะคะ
คือช่างหล่อ ช่างหนึ่ง และบาสกับเบิ้มก็มาช่วยกันยก
แต่จังหวะที่ยกอยู่อะค่ะคุณผู้ชมคาดว่าไฟรั่วค่ะนี่ค่ะ
แล้วแท่งเหล็กเนี่ยค่ะทับร่างของในบาส
ทำให้ถูกไฟดูดเสียชีวิตคาที่แบบนี้นะคะ
เบิ้มเข้าไปช่วยค่ะ ก็เลยถูกไฟดูดไปอีกคน
ในเบิ้มเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนช่างหล่อกับช่างหนึ่งที่ช่วยยกท่อนเหล็กนะคะ
ถูกไฟช็อตเหมือนกันแต่เอาผ้าใบมาจับ
สองคนนี้ก็เลยรอดแต่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับนายพรไพโรธวันอุบลเจ้าของบ้านที่จัดงานศพ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าคือคนเสียชีวิตเนี่ย
มาช่วยงานศพที่บ้านกำลังยกท่อนเหล็กยอดปราสาท
กันอยู่จังหวะที่ยกเนี่ยค่ะกระแสไฟฟ้าจากสายไฟแรงสูง
พาดผ่านหน้าบ้านไหลมาที่เหล็กไงคะ
แล้วก็มาโดนสี่คนที่ช่วยกันยกท่อนเหล็ก ท่อนเหล็กนี้อยู่ห่างจากสายไฟ
ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรแต่ไม่ได้ไปโดนสายไฟ
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงขั้นที่ไฟรั่วมาที่ท่อนเหล็ก
แล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บแบบนี้
คือกางร่มกางเต็นต์จะเสร็จแล้ว
ค้างค้างกลางร่มที่คุมประสาทคุมนั้นนะ
ไฟก็หลวมลงมาเลยเหล็กมีสองท่อน

ที่วัด อ๋อคือมันดึงไฟลงมาด้วย ครับ

คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าท่อนเหล็ก
ไม่ได้ไปโดนกับสายไฟโดยตรงนะคะ
แต่ก็ยังเนี่ยไม่รู้ไฟรั่วมาโดนจนคนตายคนเจ็บได้ยังไง
ทีนี้ค่ะช่างหล่อกับช่างหนึ่งที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปหานะคะทั้งที่บ้าน
ทั้งที่ทำงานในเทศบาลเมืองแกน
แต่ว่าทั้งคู่ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไร
แต่ทีมข่าวของเราก็ไม่ลดละความพยายามโทรศัพท์ไปไปขอสัมภาษณ์
ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่อยากจะรื้อฟื้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือยังตกใจมาก
แล้วก็สงสารคนที่เสียชีวิตด้วย
เขาบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนสามวันด้วยนะคะ
เขาก็เลยไม่อยากจะเจอหน้านักข่าวไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนัก

แต่ว่าแม่ค้าที่อยู่ในหมู่บ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
เรื่องมันไม่ควรจะจบแค่นี้ค่ะ
มันควรจะมีใครออกมารับผิดชอบ
โดยเฉพาะสายไฟที่พาดผ่านอยู่หน้าบ้าน
บางเส้นเป็นสายเปลือยครับ

แม่ค้าที่อยู่ในหมู่บ้านบอกว่าพอเห็นข่าวตกใจมากนะ
เพราะว่าร้านค้าของตัวเองก็ไม่ไกลจากบ้านที่เกิดเหตุ
คนเสียชีวิตก็เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักกัน
ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกไม่ปลอดภัย
รู้สึกว่ามันจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไปอีก
คือกระแสแฟนวิ่งหาเอง
วิ่งหาเองแล้วกระแสไฟวิ่ง
แล้วมันก็คือแบบมันเป็นไฟดูดมันไม่ใช่ไฟเด้ง
คือจับกันอยู่อย่างนี้น่ากลัว
เพราะมันเป็นไฟแรงสูง
จริงมันถ้ามีผู้รอบรู้อะไรอย่างนี้มันก็น่าจะดีหน่อย

สายไฟที่พาดผ่านในหมู่บ้านนะคะ
ก็มีทั้งสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์สายอินเทอร์เน็ต
แต่สายไฟที่เกิดเหตุเป็นสายไฟที่อยู่กลางถนน

ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าสายไฟเส้นไหน
ที่ไฟรั่วไฟไปที่ท่อนเหล็ก
แล้วก็ไปโดนคนที่จับท่อนเหล็กจนเขาเสียชีวิต
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่า
ผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บไม่ได้ยกท่อนเหล็กไปโดนสายไฟแน่
ก็เลยสงสัยว่ากระแสไฟไหลมาได้ยังไง
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ไม่ถึงสองเดือน
คนทำถนนนะคะก็เสียชีวิตนะคะเพราะถูกไฟช็อตเหมือนกัน
แล้วก็อยู่ห่างกันแค่สองร้อยเมตร

มุมหนึ่งก็อาจจะมองว่าเป็นความประมาทหรือเปล่า
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือสายไฟที่พาดผ่านตรงนี้
มันอันตรายไหมมันเป็นแบบสายเปลือยไม่มีอะไรหุ้มเลยไหม
การไฟฟ้าจะต้องมาดูแลให้มากขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าณตอนนี้ไม่กี่เดือนเสียชีวิตไปสามศพแล้วอะ
เป็นชาวบ้านอ่าคือกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ย
เขาจะเป็นคนที่ลากไฟกั้นทาง
ไปกั้นทางเส้นทางก่อสร้างของทางขึ้นวัดบ้านเด่น
แต่ระหว่างที่ลากมาไม่กี่ก้าวค่ะ
เขาก็โดนไฟช็อตแล้วก็ตายคาที่ตรงนั้นเลย

มันก็เป็นข้อที่น่าสังเกตนะคะ
เพราะว่าจากศพที่แล้วมาถึงศพปัจจุบัน
คนจุดที่ตายปัจจุบันมากกว่าระยะไม่เกินสองร้อยเมตรเอง
กับเส้นทางที่มีสายไฟฟ้าแรงสูงผ่าน
มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอยากให้ทางการไฟฟ้า
มาช่วยตรวจสอบหรือช่วยดูหน่อยอย่างนี้ค่ะ
เพราะไม่อยากให้มันเกิดศพต่อไปเกิดขึ้นอีก
เหมือนชาวบ้านคือตายไปแล้วก็ทำศพไปซะ
เขาไม่อยากจะมีอะไรไม่อยากเป็นคดี

ก็มันอาจจะเงียบไปในวงไปในกลุ่มของชาวบ้านแถวนั้นแค่นั้นเอง
แต่เราอยากให้มีมา อยากให้มันแก้ปัญหาซะอยากให้มา

ก่อนหน้านี้คนทำถนนโดนไฟช็อตตายไปหนึ่งศพ

มันก็ไม่ห่างกันมากเพื่อนบ้านบอก
เมตรเสียชีวิตไปสามศพแล้วไม่กี่เดือน
ตำรวจก็เลยสอบปากคำพยานอยู่ค่ะ
ยังไม่สรุปสำนวนนะคะว่าเหตุการณ์นี้เป็นความประมาทของชาวบ้าน
หรือเป็นความบกพร่องของสายไฟ
ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตาย

แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ก็ควรจะให้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมดูหน่อย
สายไฟตรงนี้มันมีอะไรรั่วหรือมันเป็นอะไร
ทำไมคนถึงถูกไฟดูดตั้งสามรายแบบนี้
ก็ต้องฝากพี่ตำรวจช่วยประสานทางการไฟฟ้า

อย่างน้อยก็จะได้รู้สาเหตุว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่